ฉ่ามากแซ่บมากเซ็กซี่มาก

โอ้โหทำไมยังแซ่บยังร้อนยังแรงยังเผ็ดขนาดนี้

เป็นยังไงอินสตาแกรมร้อนฉาขึ้นมาทันทีไหมพี่แจ๊กกะรีน

ฟาดมากแม่ต้องใช้คำนี้นะคะ
นี่ค่ะแฟชั่นเซ็ตชุดว่ายน้ำมาแบบรัวเลย

เป็นชุดแบบวันพีชสีดำ

ถึงขาไม่เรียวแต่มีรักเดียวนะเธอ
ต้องยอมจริตการโพสต์ของแม่นะเห็นไหม
ปล่อยตาปล่อยปาก
ปล่อยแบบหน้าดูแบบดูเขาเรียกว่า

องจ้องเขม่งนะใบตองมันยังไงเนี่ย

เรียกน้ำย่อยไปแล้วไปดูภาพต่อไปดีกว่า
เป็นบิกินี่สีน้ำเงินสดเวอร์

นี่คือร่างของคุณแม่ลูกหนึ่งเหรอคะเนี่ย

คะกลับมาทวงบันลังความแซ่บแล้ว

ชั่นแม่เนี่ยแซ่บไม่แพ้บิกินี่สีน้ำเงินสดตัวนี้เลย
แม่บอกว่าไม่ได้ห้ามเธอเจ้าชู้แต่ฝากบอกเด็กที่เธอคุยอยู่เดี๋ยวเจอกัน
เออเอาสิแล้วก็แท็กไปหาสามีด้วย

คอมเมนต์ในโอ้โหอินสตาแกรมนี่มาแน่นไฟลุกเลย
นะมีทั้งบอกว่าเด็กไม่กล้าหรอกก็แม่แซ่บขนาดนี้
บางคนก็บอกว่าแคปชั่นแม่นี่คือพร้อมบวกมากเลยนะคะ
สาวรุ่นน้องในวงการบันเทิงเองถึงกับต้องมาเม้นด้วยแบบ
อีโมติคอนรูปเปลวไฟนี่ไฟลุกไฟแลบ
มาหมดเลยแล้วก็เทรนเนอร์ของเขาด้วยเห็นไหมนี่ โอ้โห

เพราะว่าภาพถัดไปเป็นรูป
รูปคู่กับคุณสามีกับบิกินี่ตัวเดิม
แคปชั่นก็บอกให้รู้ไงว่าใครจะกล้าจ๊ะ
แล้วก็แคปชั่นนี้ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมบอกว่าอย่าให้รู้นะคะ
นี่แล้วทิ้งท้ายอีโมติคอนหน้าแบบเอ๊ะยังไง
ประมาณนี้
ก่อนที่คุณสามีจะเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะ
ยาวเชียร์พี่นี่มีน้องหนึ่งในดวงใจเท่านั้น
หญิงอื่นหมื่นพันจะมาเทียบทันที่ไหน

ดูจากแคปชั่นหลายภาพแล้วมันยังไงคะ
โทร ถามใครได้ ไหมอะ อยากจะโทรถามมาก เลยโอ๊ย พี่แจ๊คขามันมันยังไงคะพี่แจ๊คขา โทรไหมคะ
เวลาไม่พอ มันยังไงคะเดี๋ยวเราไปโทรหลังไมค์ไหมคะ
อยากรู้มันยังไงมันแซวกันเล่นหรือ
ไว้คุณผู้ชมเดี๋ยววันหลังมาอัปเดตนะคะ